เอาล่ะมาต่อกันที่อีกหนึ่งเรื่องหนึ่งราวแล้วกันนะคะ
อีกหนึ่งข่าวในวงการบันเทิงของเรา
สำหรับคุณแม่สุดสตรองทั้งหลาย
ก่อนหน้านี้เราได้เห็นอิริยบทของคุณแม่สุดแซ่บ
ชมพู่อารยาในการออกกำลังกายกันไปแล้ว
ท้องเจ็ดลูกแฝดด้วย
ออกกำลังกายยากด้วยนะคะ
แต่ว่าดูแลของผู้เชี่ยวชาญใกล้ชิด

ด้านสาวว่าที่